ครับรู้สึกว่าเหมือนมีลูกหลานเพิ่มมาอีกหนึ่งคนครับ
เราก็ไม่ได้คาดหวังหวังว่าอยากจะทำงานให้ดีอยากให้น้องเก่งไงฮะ
แต่ว่าก็เป็นความสามารถที่เราไปฝึกมา ท่าเต้นตอนนี้ฮิตไป ค่ะ

เจ็ดเจ็ดล้านใช่ไหมคะ

เกือบแปดล้านแล้วค่ะ ใช่ ถือว่าหายเหนื่อยเนาะ

มีแฟนเพลงจริงเป็นต่างชาติก็มาชื่นชอบ
ใช่ค่ะรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะแพลนต่อไปค่ะจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย

จะไปเกาหลีไหมหรือว่าจะมี คือคือ
คือปกติเนี่ยจะไม่บอกน้องเอลลี่เลย
คือบอกว่าทำหน้าที่เดียวคือฝึกให้หนัก
แล้วก็ตั้งใจให้ดีทำตัวเองให้เก่งแค่นั้นเอง
แล้วแผนทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานจะจัดให้
แต่ละมิชชั่นหนูก็เพิ่งทราบ
แบบว่าทราบใกล้ ๆเอาแบบนั้นเลยเหรอ ใช่ ค่ะ ณ วันถ่าย ครับ คือวันถ่ายเพิ่งรู้ว่าจะ featuring กับใคร แบบนั้นเลยครับ อืมแบบนี้เลย
เซอร์ไพรส์ไปแต่ละงาน ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะต้องกลับไปฝึกที่เกาหลีอีกค่ะหลังจากนี้ค่ะ
แต่ว่ารอให้สถานการณ์มัน ก่อนนิด นึงเนาะค่ะ ผู้ปกครองเข้มงวดไหมคะ ใช่ ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ nice มากๆเลยค่ะ ทำไมทำไมฟังดูแปลกๆ ตอบดีๆนะ
ระหว่างคุณแม่กับพี่กึ้งใครดุกว่ากันคะ
เสียงสั่นเลย โอ้โหแม่หนูก็อยู่ตรงนี้พอดีเลย
น่ารักทั้งคู่ ดูแลดีทั้งคู่เนาะ ใช่ค่ะน่ารักทั้งคู่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้หนุ่มๆหนูไม่มีละมัน ไม่มีค่ะ เป็นกฎของบริษัทอยู่แล้ว อ๋อมีผู้ปกครองอยู่ผู้ปกครองอยู่
ห้ามไหมคะหรือว่าจริงก็น้องยังเด็กอยู่แหละเนาะ
คือจริงเราผมก็เปิดโอกาสให้คือเหมือนเหมือนหลานหนึ่งคนนะครับ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ทำงานให้หนักไว้ก่อน

กัสที่งานอย่างเดียวแล้วก็เรียนด้วยค่ะ
ฝากขอบคุณแฟนๆไทยรัฐรวมไปถึงฝากเพลงฝากกิจกรรมต่อไปของหนูด้วยนะ
แล้วก็ค่ะฝากฟังกันเยอะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ถามถามไอ้นี่ไปเหรอใครดูกัน
ใช่ตัวกลางสวยเนาะ